คุณผู้ชมค่ะมาดูความน่ารักของพระเอกชื่อดังกันหน่อยดีกว่า
ถ้าเรื่องสายเซอร์คนนี้ยืนหนึ่งเหมือนกัน
ปีนี้เนี่ยหลักสี่แล้วนะจ๊ะอายุขึ้นเลขสี่
แต่ความเซอร์ความน่ารักของพี่แกไม่มีถดถอยจ้า
คือถ้าจะพูดถึงพระเอกสุดติ๊ดอย่างที่บอกไป
จากงานแสดงงานถ่ายแบบเห็นกันมาแล้วเยอะแยะเลย
ยกตัวอย่างกันด้วยงานถ่ายแบบแบบสไตล์หล่อคูลดีกว่า

จะมาในลุคไหนก็ทำสาวใจบางได้หมด
เบื้องหน้าหล่อเหลานะคะแต่ว่ารู้หรือไม่
มาพร้อมกับลีลาการโพสต์แบบโลกต้องจารึก

มีหน้าที่ถ่ายก็ถ่ายไปดิตากล้อง
เขามีหน้าที่โพสต์เขาก็โพสต์ไป

เมื่อผมเป็นช่างภาพแล้วต้องมาถ่ายดาราท่านนี้
ผู้สร้างตำนานบทใหม่หนึ่งนาทีสี่ร้อยแอคเป็นไง
โพสต์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกดให้ทันนะคะ

สุดยอดท็อปโมเดลของเมืองไทยบอกเลย

แรกเนี่ยอย่างที่พวกคุณบอกดูก็หล่อดีนะ
แต่ไปมาเอ๊ะทำไมดูท่าแล้วมันจะขายขำคุณค่ะ
แล้วเจ้าของคลิปเนี่ยคุณพี่เขาก็เป็นช่างภาพ
ถ่ายไปกลั้นขำไปดูเอ็นดูช่างภาพนะ

ตอนท้ายคลิปนะคะนายแบบเขาเปลี่ยนท่าทุกเสี้ยววินาทีขนาดนี้
คือต้องจิตแข็งนะอยู่กับพี่เจนนี่นะ

แล้วเจ้าของคลิปนี้นะคะโพสต์วันเดียว
พากันขำไปสี่แสนวิวแล้วนะ
คอมเมนต์แซวพี่ซันนี่บอกว่า
พี่ซันนี่เนี่ยไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะอยู่เฉยเลย
เห็นหน้าก็ขำแล้วคุณผู้ชมเออ
แล้วหลายคนก็คอมเมนต์บอกว่าสงสารช่างภาพจัง
เจอแบบนี้เข้าไปกลั้นขำยังไงก่อนเออนะคะ
ความเห็นบอกว่าพี่ซันนี่เนี่ยขี้แกงนะ
แกล้งช่างภาพใช่ไหมถ้าจะโพสต์สักขนาดนี้นะฮะ
รวมไปถึงขอเรียกร้องอยากให้ช่างภาพคนนี้
เอาภาพที่ถ่ายพี่ซันนี่เซตนี้ที่เขากระโดดโลดเต้นเนี่ย
ถ่ายทันบ้างไหมเอามาดูหน่อยอยากจะเห็นผลงานจริงนะคะ
คุณเจ้าของคลิปเขาก็น่ารักบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาดูก่อนนะ
เพราะว่าถ่ายไว้นานมากแล้วไม่รู้มีอันไหนใช้งานได้บ้างนะคะ
แต่ว่าดูท่าแล้วใช้ได้ก็คือเรียกเสียงหัวเราะได้เต็มแน่
นอนนะคะ ใช่ น่าเอ็นดูช่างภาพเนอะ
ปกติเนี่ยผู้หญิงเราจะเคยได้ยินแต่แบบหนึ่งนาทีสิบสี่สเตตัส

ให้อภัยเพราะว่ามุมไหนก็หล่อจ้า